รักกันมานานอยู่กันมาตั้งยี่สิบปีครับ
บุ๊คพี่น้ำแข็งมีลูกด้วยกันด้วย

ถนนลื่นเสียหลักชนเสาไฟครับ

คนหนึ่งเบลอไว้เพราะเสียชีวิตแล้ว
อีกคนคือภรรยาจับมือสามีเอาไว้

เจ็บแต่ไม่ยอมปล่อยร่างของสามีครับ

ตำรวจสพบ้านเทื่อมกับทีมกู้ชีพอบตเขือน้ำครับ

เป็นมอเตอร์ไซค์ชนเสาไฟส่องสว่าง
เสียชีวิตหนึ่งบาดเจ็บสาหัสหนึ่งครับ
ที่เกิดเหตุเนี่ยเจอมอเตอร์ไซคอนด้าเวฟสีแดงล้มคว่ำ
นี่สภาพยับชาวบ้านมาดูเลยมุงดูกัน
แล้วก็สะเทือนใจกับภาพที่เห็น
นางดวงจันทร์เนี่ยเป็นตัวภรรยา

อายุสามสิบสี่ปีก็บาดเจ็บนะ

แต่มือซ้ายคุณผู้ชมยังจับมือของสามี
ก็คือนายโอลิสอายุสี่สิบสี่ปีไว้ตลอดเวลา
ทั้งทั้งที่เขาเสียชีวิตไปแล้ว
เจ้าหน้าที่ต้องค่อยนำร่างทั้งคู่เนี่ย

ส่วนฝ่ายชายไปส่งแผนกนิติเวชครับ

ก็ไปเจอกับคุณวันดีอายุเจ็ดสิบเอ็ดปี
เป็นพ่อของคนเจ็บก็คือ
พ่อของตัวคุณดวงจันทร์ครับ ครับ
ก็อยู่ระหว่างจัดงานบำเพ็ญกุศล
ให้กับโอลิฟซึ่งเป็นลูกเขย
คุณวันดีเนี่ยเล่าให้ฟังว่าทั้งสองเนี่ย

เชื่อว่าทั้งคู่เลิกงานจากโรงงานที่หนองคาย
กำลังไปรับจ้างเฝ้าสวนยางต่ออีก
เนื่องจากว่าห่างจากจุดเกิดเหตุไปแค่หนึ่งกิโลเมตรครับ

ฟังคุณคุณปู่วันดีหน่อยครับ เดี๋ยวนี้อาการของลูกสาวเดี๋ยวนี้อยู่ในกันโคม่าครับ
เพราะว่า นั่นเพราะว่าเขาโรงพยาบาล

เพิ่นเพิ่นไปใส่มากกันค่ะ มาตั้งแต่ไป

โรงงาน รออย่างครับ
ครับเป็นคุณพ่อของคุณดวงจันทร์
ขณะที่ทางตำรวจก็คาดว่าผู้ขับขี่อาจจะเกิดหลับในครับ
ตอนนั้นมันฝนตกด้วยถนนก็ลื่น
อย่างไรก็ตามตอนนี้เดี๋ยวอยู่ระหว่างรอดู
อาการของคนเจ็บก็คือคุณดวงจันทร์ก่อน
ค่ะ ว่าจะให้การอย่างไรเพิ่มเติมนะครับยังไง
ก็ตามแสดงความเสียใจด้วยจริงๆฮะอยู่กันมาตั้งยี่สิบปีมีลูกด้วย